อาเซียนคลับนะครับก็จะเจอกับทางอินโดนีเซีย

ว่าเปลี่ยนแปลงอินโดนีเซียได้ดีพอสมควรเลยนะครับ

เวลาไม่ได้เยอะมากก่อนหน้านี้นะครับ
แต่เอาจริงลีกของอินโดนีเซียเนี่ยยังคงแข่งขันอยู่และนักกีฬาหลายคนเนี่ยก็เป็นการผสมผสานกัน
และแกนหลักส่วนใหญ่ก็มาจากชุดบอลโลกรอบคัดเลือกที่ชินตายังเนี่ยให้ความไว้วางใจ
เขาก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับว่าจริงแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการวิเคราะห์ทีมไทยเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเวลาในการที่จะฝึกซ้อมเพื่อปรับแก้ไขแท็กติกเนี่ยมันมีเวลาค่อนข้างจะน้อย
ก็บอกว่าจริงทีมไทยเล่นกับทุกทีมเนี่ยก็ครองบอลมากกว่าทุกนัด
และการครองบอลเนี่ยก็คือจุดแข็งของทีมอยู่แล้วคิดว่าไม่ใช่ปัญหาอะไร
บางทีชินตายังเนี่ยอาจจะไปมองบางช่วงของเกมที่เจอกับเวียดนามแล้วก็เข้าใจผิดมากกว่า
ส่วนเจ้าตังสหรัฐอยู่เย็นกองกลางทีมชาติไทยที่เคยคว้าแชมป์ร่วมกับทีมมาสองสมัยของศึกอาเซียนครับ
ก็บอกว่าทีมไทยเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่าอินโดนีเซียก็จริงแต่จะเป็นงานยากแน่นอนเพราะว่ารายการนี้อินโดทำผลงานได้ดีตั้งแต่เกมแรก
ซึ่งทีมไทยก็มีวิธีการเล่นและแผนที่วางเอาไว้จะใช้จัดการอยู่แล้วครับ
เรามีประสบการณ์ก็จริงครับ แต่ว่าเกมพรุ่งนี้เนี่ยมันก็เป็นเป็นเกมที่ยากอีกเกมหนึ่ง
ซึ่ง เอ่อรายการนี้อินโดนีเซียก็ทำผลงานได้ดีตั้งแต่นัดแรกแล้วอะไรเงี้ยซึ่งโอเค ตอนนี้เราก็มีวิธีการแล้วก็มีแผนการเล่นที่จะเล่นกับเขาแล้วครับ
ซึ่ง ลงไปในสนาม เก้าสิบ นาทีอะผมว่ามันอยู่ที่ความผิดพลาดแล้วก็ใครที่จะ โชว์ผลงานแล้วก็แสดงศักยภาพออกมาได้ดีกว่ากันครับ
รวมถึงการเล่นเกมลุกแล้วก็รับแล้วก็มีลูกตั้งเตะเพิ่มเติมเข้ามา
วิรเทพป้อมพันธ์กองกลางของทีมไทยอีกคนก็บอกนะครับว่าทุกคนในทีมสมบูรณ์เช่นเดียวกัน
ทั้งคนที่ไม่ได้ลงและคนที่ลงเล่นตลอดก็มีการฟื้นฟูร่างกายที่ดี
ทุกคนได้ดูอินโดนีเซียเล่นแล้วในเกมเจอกับสิงคโปร์ในรอบรองชนะเลิศ
มีข้อดีและข้อเสียซึ่งไทยก็ทำการบ้านและก็ซ้อม
ตามแผนที่โค้ชเนี่ยวางเอาไว้อยู่แล้วครับ
เปอร์เซ็นต์ครับพร้อมที่จะลงไปเล่นในวันพรุ่งนี้ถ้าได้รับโอกาสนะครับ แล้วก็ส่วนพี่ๆคนอื่นก็ยังมีบางคนที่เอ่อที่ไม่ได้เล่นเกมที่ผ่าน

ก็มีทั้งจุดเด่นแล้วก็จุดข้อบกพร่องของทีมเขาครับ

คาดการณ์ครับเสียตัวจริงทีมไทยเจอกับอินโดนีเซียไม่มีแบ็กซ้ายคนสำคัญที่ติดโทษแบนอย่างธีราทรบุญมาทันรวมทั้งผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างชัดชัยบุตรพรหมที่เจ็บหนักนะครับ ระบบการเล่นคาดว่าเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูศิวรักษ์เทศสูงเนินกองหลังสี่คนครับแบ็คขวานฤบดิน
แต่ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่ทุกคนจะช่วยกันเพื่อสร้างสถิติใหม่ขึ้นมา แล้วก็บางคนเนี่ยคิดว่าทีมไทยแข็งแกร่งกว่าอินโดแต่มาราโดน่ายืนยันว่าไม่กลัวแน่นอนครับ
การพบกัน สิบสอง ครั้งของทีมไทยกับอินโดนีเซีย
เฉพาะในอาเซียนคลับไทยชนะเก้าอินโดชนะสามนะครับ
ยังไม่เคยเสมอกันในเวลาปกติเก้าสิบนาที
ไทยยิงได้สามสิบเอ็ดประตูครับส่วนอินโดยิงได้สิบแปดประตู
ครั้งล่าสุดที่ไทยได้แชมป์ก็เป็นการชิงกับอินโด
เมื่อปี สองพันสิบหก ไทยชนะไปด้วยสกอร์รวม สาม ประตูต่อ สอง ครับ
ส่วนสามนักเตะอินโดที่น่าจับตาก็มีอาสนาวีมังโกลัมครับ
แบ็คขวาในวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับของทางอันซานกรีเนอร์ส
ลงสนามครบทุกเกมนะครับกับความฟิตที่วิ่งขึ้นลงไม่มีหมด
เด่นของเขาก็คือการเติมเกมลุกที่กดดันคู่แข่งได้อย่างน่ากลัว
แล้วก็การเปิดบอลจากริมเส้นได้ดีแอสซิสไปแล้วสองลูก
ขณะเดียวกันครับฝั่งซ้ายในเกมแรกที่จะไม่มี
ธีรทรบุญมาทันก็ต้องทำการบ้านหนักในการรับมือกับเขาด้วย
อีกหนึ่งคนครับวิตันสุไลมานมิดฟิลในวัยยี่สิบปี
ทักษะยอดเยี่ยมก็นิ่งเกินไวนะครับแล้วก็ยิงบอลแม่น
ยิงประตูได้ดีเป็นกองกลางที่ครบเครื่องนะครับ
ขับเคลื่อนเกมให้กับอินโดก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงครั้งนี้เนี่ย
ผลงานเนี่ยก็ต้องให้เครดิตกับทางวิตันสุไลมานด้วยนะครับ
เพราะว่ายิงไปแล้วสองลูกทำแอสซิสไปอีกสามมากสุดในรายการนี้
เข้ากับนรึบดินครับและคนสุดท้ายคืออิราฟานจาย่า
กองหน้าในวัย ยี่สิบห้า ปีก็มีทั้งความเร็วและความคล่องตัวทางฝั่งซ้าย
ยิ่งไปกว่านั้นนะครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่หาพื้นที่
จบสกอร์ได้ดีคนหนึ่งของอินโดนีเซียชุดนี้
ซึ่งทำไปแล้วสามประตูลุ้นดาวสันโวในรายการนี้
กับเทียสินแดงด่างที่นำร่วมอยู่เหมือนกันนะครับ
มุ้ยเนี่ยก็นำร่วมอยู่ที่จำนวนสี่ประตูครับ
เรามาดูเรื่องราวความพร้อมนะครับของไทยกับอินโดให้มันลึก
แล้วก็ละเอียดมากกว่านี้กันดีกว่านะครับ
จริงทั้งสองทีมเนี่ยถือว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันในอดีตนะครับ
ก่อนที่เวียดนามจะก้าวขึ้นมาเป็นยอดทีมของอาเซียน
ยุคปัจจุบันช่วง สี่ห้า ปีหลัง
อินโดนีเซียครับก็เป็นคู่แข่งตัวชะกาดของทีมไทย
เฉพาะในซีเกมในช่วงที่ใช้ทีมชาติชุดใหญ่แข่งขันนะครับ
ทุกครั้งที่ไทยไปเยือนอินโดนีเซียที่เสนายันเนี่ย
ว่าเป็นเกมที่คู่ขี้สูสีแล้วก็กดดันมาก
เจอกันนะครับสถิติทั้งหมดของไทยกับทางอินโดนีเซีย
ก็ถือว่าเราถือครองความได้เปรียบที่ดีอยู่กว่านิดหน่อย
ชนะไปสามสิบเก้าแล้วก็แพ้ไปยี่สิบหกครั้ง

แต่แน่นอนนะครับสิ่งสำคัญนะครับก็คือเราเป็นแชมป์ห้าสมัยในศึกอาเซียนคลับแต่ว่าอินโดเนี่ยมีโอกาสชิงห้าครั้งก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถจะเป็นแชมป์ได้เลยนะครับ
แล้วก็เป็นทีมที่สร้างสายเลือดใหม่ขึ้นมาโดยจินตายัง
สหรัฐเองเนี่ยประสบการณ์ในนามทีมชาตินะครับ
ก่อนหน้านี้เป็นแกนหลักซึ่งพาทีมคว้าแชมป์มาได้สองสมัยในศึกอาเซียนคัพนะครับ
ในช่วงปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ สองพันสิบหก ในยุคของโคสิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ส่วนเอวานดีมาสเนี่ยนะครับในอดีตเคยไปฝึกฟุตบอลที่สเปนมานะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นนักเตะซีเนียร์ที่สุดในทีมชุดนี้ของไทยอินโดนีเซียที่ติดทีมชาติอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าอายุไม่ได้มากที่สุดนะครับแต่เขาเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะสำคัญที่ในช่วงแรก
อาจจะไม่ลงสนามแต่ลงทีไรแล้วสร้างปัญหากับทีมไทยแน่นอน
แล้วก็เป็นตัวแสบตอนเจอกันในบอลโลกรอบคัดเลือกยุคของนิชิโนะซึ่งเสมอกัน สองต่อสอง นะครับ
ขาดแบ็กซ้ายด้วยกันทั้งคู่ไทยขาดธีราทรบุญมาทันแล้วก็ทางฝั่งอินโดเนี่ยก็ขาดทางปาตามาอาหารนะครับ
เกมริมเส้นน่าจะบุกสู้กันสนุกนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวกีฬาที่นำมาฝากกันนะครับ
ติดตามการแข่งขันได้ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีมาลุ้นกันว่าครึ่งทางแรกใครจะได้เปรียบในรอบชิงชนะเลิศของศึกอาเซียนคัพ